ดูกันต่อกันที่คุณพี่โรเบิร์ตสายควันนะคะ

เพราะว่าโดนเพจปลอมนะคะกุข่าวคุณผู้ชม
ข้ามคืนกันเลยทีเดียวว่าจับได้แล้วนะคะ
พี่โรเบิร์ตสายควันตรวจฉี่ม่วง

คือพี่โรเบิร์ตนี่ตกใจมากนะคะเพราะว่าเพจเนี่ยมันมีหัวคล้ายกับหนังสือพิมพ์ฉบับหนึ่งนะคะ
ปรากฏถามไปถามมาแล้วเขาก็บุกไปถึงสอนอเลยนะทองหล่อตามข่าวเลย
ถามว่ามีแบบนี้หรือเปล่าเขาไม่ได้ไปนะสรุปเจ้าที่ตำรวจบอกว่าไม่ใช่ค่ะ
เมื่อวานนี้นะคะพี่โรเบิร์ตก็เลยให้นักข่าวไปสัมภาษณ์นี่แหละค่ะ
ทีเดียวเลยค่ะคุณผู้ชมว่าเขาเลิกยามาประมาณสามสิบปีแล้วนะคะ
ฟังทั้งหมดจากพี่โรเบิร์ตสายควันตลกดาวดังกันเลยค่ะ

ไม่มีเลยแล้วก็ไม่ได้ยุ่งมาเป็นสิบสิบปีแล้ว
ไม่ได้ยุ่งเลยแล้วนี่เราก็เลิกมาหูเป็นยี่สิบปีสามสิบปีแล้ว
ทำไมยังเอาข่าวแบบนี้มา
ผมก็ไม่รู้ว่าเขาต้องการยอดวิวหรือว่าต้องการจะสร้างให้เพจเขาแข็งแรง
แต่ก็ไม่น่ามาทำกับผม
แม่ผมก็โทรมาทั้งคืนเลยเมื่อคืน
โทรมาแล้วก็อธิบายแล้วคนแก่แกก็เข้าใจยากอยู่แล้ว
แล้วก็ต้องมานั่งอธิบายทุกคนทุกคนทุกคน
คือคุณแม่ของพี่โรเบิร์ตอยู่ต่างประเทศนะคะคุณผู้ชมค่ะ

เคยมีข่าวคราวว่าคือเขาเป็นตลกแล้วติดยา

เคยมีคดีแล้วก็โดนจับไปสองครั้งแต่ว่าเลิกแล้วสามสิบปีผ่านมานะคุณผู้ชม
ที่สำคัญค่ะมีข้อหาอีกอันหนึ่ง
ยาไม่มีติดเหล้าเล่นตลกไม่ได้นะคะแล้วก็โอ้โห
พี่โรเบิร์ตโกรธมากถึงขั้นจะฟ้องเลยล่ะค่ะไปฟังเลยค่ะ
เราก็เตรียมฟ้องเตรียมดำเนินคดีกับเจ้าของเพจนี้
ไอ้ข่าวติดสุราด้วยนะฮะฝากนิดนึงผมก็ไม่เคยติด
ผมยังงงอยู่เลยว่าเอ๊ะทำไมมีบางข่าวบอกว่า
เลิกยาแล้วกลับมาติดเหล้ามาติดสุราอะไร
ก็คือสังสรรค์กันในวงคุยเรื่องมุกคุยเรื่องงาน
การสนุกสนานอะไรอย่างนี้
มีบ้างแต่ก็ไม่ได้บ่อยนัก ว่าคราวนี้พี่โรเบิร์ตจะต้องเปลี่ยนมุกเล่นหรือเปล่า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

นี่ต้องมาถามสองเพื่อนซีเลยค่ะรุ่นน้องละกัน

ก็โกรธนะคะโดยเฉพาะคุณบอลเชิญยิ้มเนี่ย
เขาทำหน้าที่เป็นผู้จัดการส่วนตัวของพี่โรเบิร์ตสายควัน
โทรมาถามมาเยอะนะคะแล้วถึงขั้นจะแคนเซิลด้วย
ที่สำคัญพี่บอลเคยมีข่าวเหมือนกันนะขับรถชนมีเพจปลอมอะ
ที่ตายไปเสียชีวิตมานะคะไปฟังเลยค่ะ
ทั้งคู่ให้กำลังใจพี่โรเบิร์ตกันหน่อยค่ะ
ก็ตกใจฮะแต่ก็บอกว่าบอกว่าพี่เบิร์ตโอ้พี่มันเจอกับทุกคนแหละอะไรอย่างนี้
ถ้ามันไม่ใช่เรื่องจริงก็ไม่ต้องกลัวอะไร

ของเราที่เราเขาไม่ได้มีอะไรแบบนี้เขาใส่สะอาด
แต่ว่ามาเจอข่าวแบบนี้ผมรู้สึกว่าผมไม่โอเค
เพราะว่าผมเคยโดนมาแล้วขับรถซิ่งชนตายคาที่

ใจฮะแต่โกรธโกรธโกรธแต่ว่ามันไม่สมควร
ไหนก็ไปถึงกองฮาไม่จำกัดนะคะ

มีข่าวเมาส์แจ๊ดชวนชื่นงานเยอะ
ไปตั้งวงสปุ๊กนิกกิ๊กแคกอะไรของนางเนี่ยค่ะ

เขาบอกว่าจะเทจะทิ้งแล้วคุณผู้ชม
จริงหรือเปล่าไปฟังแจ๊ดชวนชื่นเปิดใจเลยค่ะ

ยังไงก็อยู่กับพี่กับเชื้อก็เหมือนเราอยู่กับพี่กับน้อง
ความสนุกก็ยังเหมือนเดิมฮะ

จะมีเซอร์ไพรส์เป็นน้องจันเจ้าเข้ามา

ก็นั่นแหละสรุปแล้วคือตลกก็คือตามมุกไปนะคุณผู้ชม
ก็บางทีก็ไปอินเขาเลยสงสารเขานะคะ

แต่ยังไม่ได้แยกวงยังไม่ได้ทิ้งใครนะแม้ว่าจะ
ตอนนี้แหมแบรนด์เนมหัวจดเท้าเลยทีเดียว

บางคนบอกว่าซื้อรองเท้าแพงขนาดนี้บินได้ไหม
ต้องตอบเลยนะคะว่าจะบินได้ยังไง